จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเชียงบราย
ไปเที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
เพราะว่ารูปปั้นรูปหล่อของจ่าแซมไปถึงเรียบร้อย
มีน้องหมูป่าสิบสามคนไปรอต้อนรับ
มีภรรยาของจ่าแซมก็ไปร่วมงานด้วย
รูปหล่อจ่าแซมเนี่ยไปถึงวัดร่องขุ่นเรียบร้อย ก็มีขบวนแห่รูปหล่อจ่าแซมหรือว่านาวาตรีสมานกุนัน อดีตหน่วยซีลวีรบุรุษถ้ำหลวงนะครับแห่กัน ห้า ชั่วโมงอะคุณผู้ชม ออกจากวัดร่องขุ่นตอนเช้าไปถึงหน้าถ้ำหลวงเนี่ยสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งท่ามกลางการต้อนรับของชาวเชียง
จำนวนมาก ยิ่งใหญ่มาก เขายังอยู่ในความทรงจำของพวกเรา ทั้งคนไทยแล้วของคนทั้งโลกอะ ว่าเขา คือ ฮีโร่เขาคือวีรบุรุษถ้ำหลวงของพวกเรานะครับ จากนั้นเนี่ยรถเครน ยกรูปหล่อลงจากรถเพื่อไปตั้งวางบนฐานที่เตรียมเอาไว้ครับอืม ค่ะ เป็น ฮีโร่ตัว จริง
หน้าศาลาอนุสรสถานตรงข้ามกับถ้ำหลวงนะครับก็มีสิบสามสมาชิกหมูป่าครับน้องๆสิบสองคนแล้วก็โค้ชนะฮะ
แล้วก็นางวลีพรกุนันภรรยาของจ่าแซมเฝ้ายืนดูอย่างความปลาบปลื้มนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายก็กล่าวขอบคุณชาวเชียงรายที่ให้การต้อนรับรูปหล่อจ่าแซมอย่างอบอุ่น
แล้วก็ขอบคุณศิลปินและโรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตที่ทำงานให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้อย่างดีครับ
แล้วก็อยากจะพัฒนาพื้นที่ถ้ำหลวงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก
มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจของพี่น้องในพื้นที่ในเชียงรายในถ้ำหลวงตรงหน้าขุนน้ำนางนอนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ไปถามภรรยาของจ่าแซม นางวลีพรกุนันบอกว่ารู้สึกตื้นตันมาก
ตื้นตันที่ศิลปินสามารถปั้นหุ่นจ่าแซมได้เหมือนตัวจริงมากขนาดนี้ โดยเฉพาะรอยยิ้มเห็นแล้วก็ยิ้มตาม เพราะว่าเหมือนมากเลย เหมือนสามีเขายิ้มเลย แล้วเหมือนที่จ่าแซมยิ้มให้เขาตลอดเวลา
ต่อจากนี้ไปเขาบอกว่าเขาจะมาที่ถ้ำหลวงทุกปีในวันที่ครบรอบวันเสียชีวิตของจ่าแซมครับ

คือรูปนี้ก็คือเราเห็นแล้วก็เหมือนเห็นเขา เหมือนเหมือนเหมือน ใช้คำว่าเหมือนเหมือนมากคงจะได้มาที่นี่บ่อยขึ้นค่ะเหมือน
เรามาเพราะอีกหนึ่งมันก็ใกล้กับ
ภูมิทัศน์คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ต้นปีหน้านี่แหละครับแล้วก็จะมีพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการต่อไป
หลังจากนี้นะครับวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
และขัวศิลปะเชียงบรายจะร่วมกันดูแลและบริหารพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
รองรับนักท่องเที่ยวต่อไปคุณผู้ชมน่าไปมากนะฮะด้านบนบริเวณหน้าถ้ำหลวงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปจากด้านนอกเนี่ยจะเห็นเป็นโอ้โหแบบเป็นเขาลูกใหญ่โตมาก ถ่ายรูปแล้วสวย มากนะฮะแล้วด้านหน้าเนี่ย ใช่ แล้วก็เป็นเมฆ
จะมีรีสอร์ทชาวบ้านเขาทำเอาไว้ก็สามารถไปพักกันได้
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านก็จะมีทำสวนสับปะรดอะไรต่างนานา
เราเคยไปกันแล้วก็ไปถ่ายรูปนะฮะ
แล้วก็ไปถ่ายรูปกับรูปปั้นของจ๋าแซมด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งที่แหละที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่หลายๆ คนแวะเวียนกันไปนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย